ตอนนี้โลกออนไลน์กำลังแชร์ข้อมูลกันเยอะเลยนะครับ
เพื่อเตือนพิษภัยของมดตะนอยว่าพิษเนี่ยมันร้ายนะฮะพิษมันแรง
ใครที่แพ้เนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้
มดตะนอยเนี่ยเชื่อว่าท่านรู้จักอยู่แล้วนะ

ส่วนหัวกับตรงส่วนก้นเนี่ยมันจะออกสีดำหน่อย

อ่าตามใต้ต้นไม้เนี่ยเจอเยอะ
ราวตากผ้าเนี่ยขึ้นเสื้อผ้าก็เยอะไม่รู้ทำไมมันชอบไป

อาการจะหนักมากไงอืม

มันก็เจ็บอะเนี่ยมดตะนอย

ร้ายกาดมากที่แชร์กันอยู่ในขณะนี้
ก็เพราะว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้น

ยังหนุ่มยังแน่นสุขภาพร่างกาย

เขาเสียชีวิตจากการถูกมดตะนอย

ไทยรัฐทีวีเราก็เดินทาง
ไปสอบถามกับญาติของเขานะครับ

อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

จากการถูกมดตะนอยต่อย
เมื่อเจ็ดวันก่อนนะครับ

เรื่องราวเอาไว้เพื่อที่จะเตือนภัย

ก็คือนายกิตติพันธ์ทวีวัฒนภง

มีศักดิ์เป็นน้องเขอ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา

แวะเข้าสวนไปดูลูกน้องทำงาน
ขณะที่นั่งอยู่ใต้ต้นลำไย

พร้อมทั้งตะโกนบอกแฟนกับเพื่อน

นายเอสนั้นก็เริ่มหายใจไม่ออก
เพื่อนก็ให้ทานยาแก้แพ้

คือทางญาติเนี่ยบอกว่าก็ทราบอยู่แล้ว
ว่านายอัศวินหรือว่านายเอสเนี่ย
แพ้พิษของมดตะนอย

ต้องไปคลินิกให้หมอฉีดยาแล้วก็หาย

ขณะนั้นอาการก็แน่นหน้าอก

รีบพาไปโรงพยาบาลด่านช้างนะครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ปั๊มหัวใจช่วยเหลืออยู่ เจ็ดถึงแปด นาที
ปรากฏว่าก็ฟื้นคืนสติกลับมา
แต่พอฟื้นมาแล้วก็ยังมีอาการชักเกร็งอยู่ตลอดเวลา
ก็เลยตัดสินใจนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เฝ้าดูอาการต่ออีกห้าถึงหกวัน ซึ่งร่างกายไม่มีการตอบสนองอะไรเลย
กระทั่งเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะครับก็เสียชีวิตลง
สำหรับสาเหตุนะครับแพทย์ระบุว่าเกิดจากอาการแพ้พิษสัตว์อย่างรุนแรง
หลอดเลือดตีบและเลือดหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
เกิดภาวะสมองตายและระบบหัวใจล้มเหลว
ซึ่งกำนันนบบอกว่า ครอบครัวเนี่ยรู้ ว่านายอัศวินหรือนายเอส
มีอาการแพ้พิษมดตะนอยแพ้แบบรุนแรงด้วยเวลาโดนต่อย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนในครั้งนี้
ครั้งก่อนก่อนที่เคยถูกมดตะนอยต่อยถูกต่อยแล้วก็มีอาการ
ถ้าเข้าที่ลำตัวหรือว่าแขนขาก็มีอาการเนื้อแข็งบวมเป็นไตตรงนั้น
ปวดแสบปวดร้อนเป็นไข้ธรรมดา
แต่ไอ้ครั้งหลังเนี่ยครั้งต่อมาอาการมันเริ่มรุนแรงขึ้น
โดยเฉพาะ ครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะถึงครั้งล่าสุดยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ถูกต่อยเนี่ยนะ
มีอาการผื่นแดงไปถึงขั้นปากชาหายใจติดขัด
ตอนนั้นไปหาหมอที่คลินิก
ฉีดยาทันนะหลับไปหลายชั่วโมงแต่ตื่นมาแล้วหาย
แต่ครั้งนี้เจ็ดวันเสียชีวิต
คือเอสนี่เขาเคยโดนต่อยหน้านี้มาสองสามครั้ง
ก็มาบอกผมว่าผมแพ้มดนะเฮีย
เราก็ไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรงมาก
สูงร้อยเก้าสิบสาม ออกกำลังกายประจำ
เฮ้ยเป็นไปได้แล้วเราก็ยังพูดตลก
เฮ้ยตัวตัวใหญ่มาแพ้มดตัวนิดเดียวอะไรผมก็บอกไป
แต่ว่าหลังจากวันที่เขาเข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนี่ย
ก็คือมีอาการดูแล้วมันน่ากลัวไม่เคยเห็น
ก็เลยฟังจากหมออธิบายเขาบอกว่าเนื่องจากว่าไอ้มดตะนอยเนี่ย
พวกสัตว์มีพิษพวกนี้มันจะไปทำให้หลอดลมตีบ
หลอดลมตีบเฉียบพลันก็หายใจไม่ออกไง
เขาก็เป็นอาการนี้คือหายใจไม่ออกหายใจติดขัด
ก็บอกคนเฉพาะคนที่แพ้รุนแรงคนที่แพ้ครับ
ก็ไม่เคยก็รู้แต่ว่าพึ่งคนโดนต่อโดนแตนโดนพึ่งต่อยอย่างนี้ก็เคยมีคนตาย
แต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามดตะนอยมันทำให้คนตายได้
เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นนะ
เพราะบอกว่าขนาดเนี่ยญาติของเขาเนี่ยในเอสเนี่ยแข็งแรงมากไม่มีโรคอะไรเลย
ถูกมดตะนอยตัวเล็กตัวเดียวต่อยแพ้พิษเสียชีวิตได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นน้องหนูถูกมดตะนอยต่อย
รีบหาคุณพ่อคุณแม่ นะถ้าอาการไม่ดีเนี่ยหาหมอก่อนเลย ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดใครถูกมดตะนอยต่อยแล้วจะเสียชีวิตทุกคนนะ

ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคนบางคนแพ้แล้วพอแพ้หนักมันถึงขั้นเสียชีวิตได้

เราต้องปรึกษาหมอตลอดแล้วว่าเราควรจะทำยังไง
เหมือนบางคนสมมุติแพ้ถั่วกินถั่วไม่ได้หายใจไม่ออกถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะ
อะไรแบบนี้ค่ะต้องรู้ตัวเองว่าเราแพ้อะไรหนักขนาดไหนนะ